เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลบบุรี
ที่ญาติเขาติดใจสงสัยว่านักศึกษานุ่มคนนึงเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ตกลงไปในคลองส่งน้ำเนี่ย
มันจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายกันแน่
ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยที่ไปพบศพกันเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
สพเมืองลบบุรีได้รับแจ้งเหตุก็ไปกับทางเจ้าหน้าที่ของป่อเต็กตึงนะครับ
ไปเจอศพลอยอยู่กลางคลองส่งน้ำเรียบถนนสายลบบุรีบ้านแพรก
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลป่าตานฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเบญจรมตรงนี้ฮะ
คลองส่งน้ำคลองนี้นะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยพอเอาศพขึ้นมาแล้วตรวจสอบ
พบว่าชื่อนายสุภชัยวงศลุงอายุยี่สิบห้าปีเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งในพื้นที่ลพบุรี
นี่นะฮะ สภาพศพนะครับทุกผู้ชมครับมีบาดแผลที่ศีรษะระหว่างกกหูซ้าย
มีบาดแผลกว้างประมาณสิบเซนติเมตร เบ้าตาขวาเนี่ยแตกแล้วก็มีเลือดออกด้วย
เบ้าตาซ้ายก็เขียวช้ำเนี่ยแหละตรงเบ้าตานี่แหละที่ญาติเขาติดใจว่าเอ๊ะ
อุบัติเหตุแล้วทำไมเบ้าตามันมีลักษณะคล้ายถูกซ้อม นะใบหน้าก็บวมปูด ค่ะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพเมื่อช่วงเช้าวันนี้
นี่คือนายสุภาชัยวงสลุงอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ

งมรถจักรยานยนต์ของผู้ตายในคลองส่งน้ำจุดเกิดเหตุขึ้นมาได้ด้วย

ที่ทางกู้ภัยช่วยงมขึ้นมา

ได้รับการยืนยันว่าเป็นของนายสุภาชัยผู้ตายจริงนะครับ
ตรวจสอบสภาพรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเบื้องต้น
ไม่มีร่องรอยการถูกกระแทกหรือว่าชนนะฮะ ค่ะ
แล้วก็มีกุญแจรถตรงจุด
กุญแจเนี่ยคือปิดสวิตช์นะฮะ
กุญแจเนี่ยมันลักษณะการปิดสวิตช์
สพเมืองลบบุรีติดต่อไปยังพ่อแม่แล้วก็ญาติญาติของนายสุภชัยนะครับ
จะได้สอบถามกันเพิ่มเติมนี่ฮะก็
เชิญทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติเนี่ย

นายสุทัศน์อายุห้าสิบสองปี

บอกว่าลูกชายเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง

พ่อบอกว่าไม่เชื่อว่าลูกชายจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
เพราะว่าดูจากบาดแผลที่ศพของลูกเนี่ย
มันมีบาดแผลชะกันโดยเฉพาะที่ใบหน้ากับศีรษะ
ซึ่งพ่อกับญาติตอนนี้ได้ส่งศพของลูก

เพื่อขอให้ชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าวันพรุ่งนี้น่าจะรู้ผล
ส่วนอีกประเด็นที่พ่อติดใจก็คือกุญแจรถ
ทำไมลักษณะมันปิดสวิตช์กุญแจ ค่ะ
คือถ้าขี่ขี่มาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
พ่อบอกถ้าขี่มาแล้วมันเสียหลักพุ่งตกคลอง
มันก็ต้องเปิดคาอยู่สิสวิตช์กุญแจ
มันไปอยู่ตรงจุดออฟได้ยังไง

แต่พ่อบอกถามทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พบเนี่ย

เขาไม่ได้แตะต้องจุดที่เป็นสวิตช์กุญแจเลยนะ

พ่อบอกว่าก็เลยยิ่งน่าสงสัยใหญ่ว่า

ถูกฆาตกรรมแล้วอำพลางคดีหรือเปล่า

จับลูกกับจักรยานยนต์ของลูกเนี่ย
ทิ้งลงน้ำไปเลยอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ที่หลานเข้าไปดูก่อนเรามีแผลลึก ตาเขียวขอบตาแบบ

ยวเงี้ย พ่อเชื่อว่าเป็นการถูกทำร้าย น่าจะเป็น น้องเคยเล่าให้ฟังไม่มีเรื่องมีราวอะไร
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของ
นายสุภาชัยที่ตายนะฮะ นี่ฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาพักอยู่หอเดียวกับสุภาชัยนะครับ

แต่สุภาชัยยังรอส่งงานอาจารย์อยู่
ก็สอดคล้องกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงนะครับ
ที่เป็นเพื่อนผู้หญิงคนสนิทของนายสุประชัยนะครับ
บอกว่าคืนวันเสาร์คาบเกี่ยววันอาทิตย์เนี่ย

ก็ยังได้คุยกับสุภาชัยอยู่เลยนะ

เอาว่าเอ้าไปตกคลองส่งน้ำเสียชีวิต

นายสุประชัยเนี่ยจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

ทีมข่าวของเราได้รับแจ้งมานะครับ

หลังจากที่สอบปากคำกันไปเมื่อช่วง

ตอนนี้ได้เชิญคุณพ่อคุณแม่

คือกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุซึ่งตำรวจได้มาแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่า พอให้พ่อของผู้ตายดูเนี่ย
ทีแรกที่พ่อคิดว่าลูกชายจะถูกฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
วันนี้ตำรวจได้กล้องวงจรปิดแล้วนะครับก็คือ ขี่รถเสียหลัก
ตกคลองส่งน้ำเองจริงๆนะฮะตอนนี้ทางญาติบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแล้วนะครับ
ที่เหลือก็คือรอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านกันต่อนะฮะ
ช่วงมาสะพานแล้วแบบตรงไปเลยไม่มีลม

ก็เป็นภาพที่ลูกชายเนี่ยเสียหลักตกคลองส่งน้ำเองจริงตอนขี่รถจักรยานยนต์ไป
นะคะก็สิ้นสงสัยด้วยหลักฐานที่ชัดเจนจากภาพนะคะ